จะขอสลับไปไปดูบรรยากาศด้านนอก

ความเคลื่อนไหวตลอดทั้งวันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ติดตามจากคุณระวีการแก้ววิจิตรค่ะ
คุณผู้ชมค่ะบรรยากาศด้านหน้าอาคารรัฐสภาณเวลานี้นะคะ
เวลาประมาณสองทุ่มสี่สิบสี่นาที
ซึ่งล่าสุดนะคะก็มีรายงานออกมานะคะ
ว่าการประชุมสมัยวิสามันแห่งรัฐสภาวันนี้

มีการปิดการประชุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดด้านหลังของดิฉันค่ะ
ณขณะนี้นะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่า
ด้านหน้าอาคารรัฐสภานะคะก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
ยังคงมีเจ้าหน้าที่ ทั้งตำรวจทหารนะคะ

คอยอำนวยความสะดวกในเรื่องของการจราจรนะคะ
โดยภาพที่คุณผู้ชมเห็นณขณะนี้นะคะ
ก็จะเห็นว่ามีขบวนรถของทางสสและสวที่เข้าไปประชุมในวันนี้
ทยอยเดินทางกลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งการจราจรบริเวณนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
เนื่องจากว่ามีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกอยู่ตลอดเวลานะคะ
ขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่าบริเวณทางเท้านะคะ
ด้านข้างของอาคารรัฐสภานั้นวันนี้นะคะ
หลังจากที่มีคนจับตามองว่ากลุ่มของศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน
หรือสปสจะเดินทางมาปักหลักแล้วก็นอนพักค้างบริเวณนี้
เหมือนเมื่อวานนี้นะคะที่เขาได้รวมตัวกันเมื่อเวลาประมาณหนึ่งทุ่มของเมื่อวานนะคะ
แต่ณวันนี้จากภาพที่เห็นก็คือไม่มีกลุ่มของศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน
หรือสปปสมาปักหลักอยู่ที่บริเวณด้านหน้าอาคารรัฐสภาค่ะ
นอกจากนี้นะคะคือคุณผู้ชมก็จะเห็นนะคะว่า
อำนวยความสะดวกของเจ้าหน้าที่นั้นก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
จากการเฝ้าสังเกตการณ์ของทีมข่าวนะคะ
ก็พบว่าตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงจนถึงณเวลานี้นะคะ
พื้นที่ดังกล่าวด้านหน้าอาคารรัฐสภา

แต่ในขณะเดียวกันทางฝั่งซ้ายของตัวอาคารรัฐสภา
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้คือกลุ่มของหมอบูนานะคะ
ซึ่งคนกลุ่มนี้นะคะก็ได้เดินทางมาที่จะ รอพบ นายกรัฐมนตรีนะคะหลังจากที่พวกเขาเนี่ยนะคะ
เป็นกลุ่มขอคืนไม่ได้ขอทานค่ะ
แล้วก็ปักหลักอยู่บริเวณด้านข้าง
ของอาคารรัฐสภาเพื่อที่จะอยากจะพบท่านนายกรัฐมนตรี
หลังจากที่ทราบว่าท่านมาประชุมที่นี่นะคะ
เพื่อที่จะเรียกร้องให้มีการ ร่างพรกรต่อชีวิตผู้ประกันตนนะคะ
ตามที่มีรายงานข่าวออกไปเมื่อช่วงเย็นว่าเขาได้เดินทางมาปักหลักที่นี่

ค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือบรรยากาศสดๆนะคะ
ที่เกิดขึ้นบริเวณด้านหน้าอาคารรัฐสภา

ก็ยังคงเฝ้าสังเกตการณ์อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวค่ะ
แต่ว่าการประชุมสมัยวิสามันนัดต่อไปนะคะ
ก็คือในวันพรุ่งนี้นะคะเวลาเก้านาฬิกาค่ะ

ระวิการแก้วิจิตรายงานจากด้านหน้าอาคารรัฐสภาค่ะ